โอ้โหไม่รู้คนทำจิตใจทำด้วยอะไร
ตีมันจนเลือดออกจากเบ้าตา

คุณผู้ชมไปดูหน่อยหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้านาวิก

เจ้านาวิทย์เนี่ยเป็นสุนัขพันธ์ผสม

เลือดไหลออกจากเบ้าตาทะลักออกมาจากเบ้าตา

เป็นเจ้าของเลี้ยงไว้ในบ้าน

เจ้าของหมาบอกว่ามีคนในหมู่บ้าน

ลักษณะบาดแผลเหมือนถูกของแข็งฟาด
ตีเข้าที่เบ้าตาซ้ายอย่างแรงนะครับ
หลังจากส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล

แต่ว่าน้องหมาต้องเสียตาซ้ายไป

เพราะว่าถูกตีจนตากับกล้ามเนื้อตา

ก็กลายเป็นหมาพิการมีตาข้างเดียว

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามหาตัวผู้ที่กระทำผิด

แต่ไม่นึกว่าคราวนี้จะถูกคนใจร้ายทำกับมันแบบนี้นะครับ

เอาใจช่วยเจ้าของหมาให้ตามคนทำร้ายให้ได้

น้องอาการดีขึ้นหรือเปล่ายังไง
คุณผู้ชมเอาจริงนะคือเข้าใจนะ
สำหรับคำพูดที่บอกว่าหมาของคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนเสมอไป
อันนี้เรื่องจริงคนที่ไม่ชอบจริงหรือเกลียดจริงเนี่ยก็มี
แต่การที่คุณจะมาทำร้ายสุนัขแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ในขณะเดียวกันเจ้าของเองนะคะไม่ใช่ว่าเออก็มันก็ไปวิ่งเล่นแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วคือ
คือเราต้องดูแลสุนัขดูสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีด้วย
เพราะว่าคือมันอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ก็ได้
จนเขาเขาทนไม่ไหวแล้วก็ทำร้ายคือมันทั้งสองฝ่ายค่ะ
คนที่ทำร้ายก็ไม่ควรทำเจ้าของก็ต้องดูแลสุนัขให้ดีด้วย
คือเราเองก็เป็นคนเลี้ยงหมานะเราก็พยายามกันไม่ให้มันออกไปนอกบ้าน
จะได้ไม่ถูกใครมาทำร้ายแล้วก็ไม่ออกไปทำร้ายใคร

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องช่วยสอดส่องดูแลด้วยนะคะ